คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่หาดูยาก
ดิฉันกล้าการันตีนะทำอะไรกันอยู่
ลองวางไม้วางมือมาดูคลิปนี้ก่อนนี่ค่ะ
ปฏิบัติการช่วยตัวอะไรอยู่ในท่อคอนกรีต
ตรงนั้นถึงขั้นต้องทุบคอนกรีตช่วยเหลือแบบนี้
ใช้คำว่าปฏิบัติการไม่น่าจะผิดเนอะ
เออตอนแรกเนี่ยคือพระลูกวัดของวัดบางภูนที่ปฐุมธานี
ไปแจ้งกับกู้ภัยบอกว่ามาช่วยหน่อย
งูเหลือมมันติดในท่อเอาไปเอามาพอเห็นหางเนี่ย

แต่พยายามดึงถ้าเกิดเป็นงูเหลือมมันก็ต้องขึ้นมาแล้วถูกไหม
เพราะสัดส่วนตัวเนี่ยก็คือตั้งแต่หางจรดหัวเนี่ย
มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะแต่ดึงแล้วมันติดอะไรบางอย่าง

มันติดติดช่วงตัวแล้วก็หัวนั่นไง
โอ้ก็น้องอ้วนสักขนาดนี้
เหมือนลูกจราเข้ เฮ้ยทำไมตัวใหญ่จังอะ
พี่ก็ตั้งใจดูว่าเป็นงู

ตัวเงินตัวทองตัวใหญ่มากนะคะ
บางคนคิดว่ามันคือลูกจราเข้

มันอ้วนมากเลยมันไปอยู่ตรงนี้ค่ะ
บริเวณท่อระบายน้ำของข้างเมนนะฮะ
วัดบางภูนที่ปฐุมธานีนะคะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาไม่ใช่งูเหลือม
แล้วคุณรู้ไหมว่าเหนื่อยขนาดไหน
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องช่วยกันนะฮะ
ขอแรงเสริมจากคนงานก่อสร้าง

สุดท้ายเอาขึ้นมาไม่ได้
ต้องมีการใช้เครื่องเจาะปูนมาเจาะพื้น

แล้วสุดท้ายเอามันขึ้นมาได้นะคะ

มันมีน้ำมันด้วยนะต้องใช้น้ำมันพืชเนี่ย

ใช้แรงดันน้ำฉีดอัดเข้าไปฉีดอัดเข้าไปให้ลักษณะคือให้มันหนี
ออกมาก็ต้องช่วยกันพยายามช่วยกันหลากหลายวิธีค่ะ
สุดท้ายเอามาได้เรียนเชื่อว่าหลายคนเนี่ย
จริงถ้ามีเลขที่วัดเนี่ยก็คงอยากจะรู้
แต่เลขที่วัดมันไม่มีเอาขนาดตัวรูปภัณฑ์สันธารมันไปแล้วกันนะคะ
ความยาวเกือบสองเมตรน้ำหนักกว่าสองร้อยกิโลกรัม
เท่านั้นแหละค่ะ น้องจราเข้นี่แหละเนอะ
ไปได้นะคะจับได้โดยละม่อมแบบนี้นะคะแต่ตัวใหญ่มากอะ
ใหญ่เกินครับ ค่ะแล้วเห็นไหมรถบรรทุกมัน
ไม่มีเลขแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะไม่ต้อง

เอ้าอุตส่าห์อีกอุตส่าห์โย

ดูท้องดิ มันอ้วนมาก